ทุกผู้ชมครับมีภัยใกล้ตัวภัยในบ้านนะฮะ
หญิงสาวคนหนึ่งเธอบาดเจ็บนะ
แต่ก็อยากเตือนเป็นอุทาหรณ์กัน
ใส่ถุงเท้าเดินอยู่ในบ้านเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยทำ
แล้วขึ้นลงบันไดด้วยทีนี้ตกบันไดนะฮะ

โอ้โหนี่เจ็บนะเนี่ย บางทีมันไม่ทันคาดคิดจริงๆนะคะ
ใช่ครับ แต่มันเรื่องใกล้ตัวมากเรื่องนี้

โชคดีที่จังหวะยังเป็นขั้นสุดท้ายที่ไม่สูงมากนะ ใช่
แต่ว่าศีรษะไปฟาดนะฮะค่ะนี่ฮะก็มีคนที่บ้านก็มาช่วยนะครับ
คือทางหญิงสาวที่เป็นคนเจ็บเนี่ยเธอก็นำคลิปมาโพสต์
ในสังคมออนไลน์ของเธอเอง เธอบอกว่าต้องการเตือนกันนะ
เตือนภัยตกบันได คนก็มาชมไปสองล้านกว่าครั้งแล้วนะฮะ
เธอบอกว่าถุงเท้ากับบันไดไม้เนี่ยมีโอกาสลื่นมากนะ
ยังไงติดวัสดุกันลื่นก็ดีเผื่อไม่ได้ใส่ถุงเท้าก็ตามมันก็ลื่นได้
บางทีเราเรารีบเรา ห้องนอนอยู่ชั้นบนใช่ไหม อืม
แต่งเนื้อแต่งตัวเสร็จใส่ถุงเท้าก็ เดินลงเลย เดินลงมาเลย

นี่ฮะที่เธอบาดเจ็บนี่เย็บนะฮะศีรษะแตก ค่ะ
บางทีรองเท้าใส่ในบ้านนะคะพี่อุ๋ยรองเท้าใส่ในบ้านบางทีมันก็ลื่นเหมือนกันก็ต้องระวังนะคะ